เปลี่ยนอารมณ์จากสไตล์ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ฉันพาไปดูแนวเอเชียนลุกกันบ้างดีกว่า
สไตล์แบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่น

ใครที่ชื่นชอบแบบสไตล์แดนประดิบนะคะ

จะเป็นงานที่รวบรวมเอาของดี

ส่งมาเสิร์ฟถึงเมืองไทยกันเลยนะฮะ

ก็ได้มาเป็นตัวแทนมาเชิญเหล่า

ให้มาสัมผัสกับบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่น
อย่างใกล้ชิดในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะคะ
ถึงวันที่สองกันยายนสยามพารากอนค่ะ
มีหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกินชมเที่ยวชิมชอบ
หรือว่าเรื่องการศึกษาหรือว่าการทำงาน
ก็คือเรียกได้ว่ามีครบทุกอย่างเกี่ยวกับญี่ปุ่นเลยค่ะ

ก็คือเพลงที่มีชื่อว่าเพลงวาดฝัน
แล้วก็มีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งค่ะ
りがとうございます。 อยากจะรับว่าอิเซมาเซ จำได้แค่นี้ไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นบ่อย ได้แค่นี้แหละ มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ขนาดนั้นเลยนะ ได้อยู่สองคำ ได้แค่นี้ น่ารักมากเป็น